เมียนายกใครอย่าแตะแต่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะ
เป็นนายกอบตแห่งหนึ่งที่โคราชนะครับ
ที่เขาว่ากันว่านะผมใช้เขาว่ากันว่า
คือหึงภรรยาที่เป็นวัยรุ่น

ก็เลยไปตบพัวเอาวัยรุ่นชาย
ที่กำลังเต้นสนุกอยู่หน้าเวทีครับ

เป็นคลิปสั้นหลังจากชายวัยรุ่นนะครับ
ถูกตบนะฮะคลิปก็จบลง
หลายคนที่ได้ดูคลิปเกิดคำถามไปในทางเดียวกันว่า
ชายคนนั้นไปตบวัยรุ่นเขาทำไมนั่นน่ะสิฮะ
คลิปนี้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับ

ตบเด็กเพราะหึงหวงเมียวัยรุ่น
และยังใช้ปืนที่พกติดตัวตลอดมาเนี่ย
ติดตัวตลอดเนี่ยจ่อหัวผู้อื่นด้วย

เรื่องนี้เท็จจริงประการใดทีมข่าวต้องไปพูดคุยครับ

นายสุรชาติปักสำโรงท่านนายกอบตตะขบนะฮะ
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นผู้ชายที่เข้าไปตบวัยรุ่นในคลิปนั่นแหละครับ
โดยนายสุรชาติยอมรับว่าเข้าไปตบจริง

เพื่อห้ามวัยรุ่นไม่ให้เต้นหน้าเวที
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกระทั่งกัน

ส่วนเรื่องที่เอาปืนไปจี้ก็ไม่เป็นความจริงอีกเหมือนกัน
นายกบอกลองฟังนายกเขาดูบ้างนะ

หลังเกิดเรื่องมีการพูดคุยทำความเข้าใจกับคู่กรณี
รวมทั้งพ่อแม่ของคู่กรณี
แล้วก็ไปคุยกันที่โรงพักซะด้วยครับ
เกิดจากการเต้นลำวง
บอกไม่ฟังให้เต้นกันดีอะไรอย่างนี้นะครับ
กระทบกระทั่งกันในขณะเต้นระวงนิดหน่อยนะครับ
แล้วก็เรื่องของชู้สาวไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
หลังเกิดเหตุได้ไปพูดคุยกับคู่กรณีเลย

เรื่องของ เด็กที่ที่เข้าใจผิดกันนี้
ได้ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้ พูดสมองเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว

เกี่ยวกับยาเสพติดจึงไม่ต่อสัญญาจ้าง
ก็อาจจะทำให้ไม่พอใจแล้วถ่ายเรื่องนี้มาดิสเครดิตหรือมาแบล็คเมล